ไฟไหม
เขาเปื่อยเขาเปื่อยแป๊บแป๊บนึงครับเขาเปื่อยเขาเปื่อย

นี่คือตำรวจภูทรอุทัย

ที่บ้านพักนะครับในอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยแสดงหมายจับของสนตาปูนในสี่ข้อหาคือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กักขังหน่วงเหนียวบุกรุกเคหสถานยามวิการ
ลักทรัพย์และข่มขืนกระทำชำราวครับ
หลังจากกันจอมพลังเนี่ยนะครับพานางสาวหมีภู
ผู้เสียหายเข้าพบตำรวจเพื่อจะให้เร่งติดตามจับกลุ่มนายมณัฐนี้
นายมณัฐยอมรับว่าเขาทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจริง
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายหลายครั้ง
แล้วก็ไม่ได้รักทรัพย์แล้วก็ไม่ได้ข่มขืนด้วย
เพราะว่าก็อยู่กินฉันสามีภรรยาเขาบอก
แล้วจะข่มขืนได้ยังไงที่ทำเพราะหึงหวงครับ
ผมเตะเข้าแล้วก็ตบเข้าไปครับ
ต้องทำขนาดนั้นเรื่องผู้ชายฮะ
เราอ้างหรือเปล่า ไม่ได้อ้างครับมีหลักฐาน
มาบุกเข้าไปทำร้ายเขาหลายที่แล้วนี่
บุกเข้าไปทำร้ายไล่ที่เดียวครับที่นั่น
ที่ไหนที่ไหน ที่ไอ้บางซื่อ
ใช่ แล้วก่อนนั้นเราทำร้ายเข้ามาตบตีที่อู่รถอะไรเราทำไหม ต้นวันนั้น
ชอบทำร้ายผู้หญิงเหรอ เก่งกับผู้หญิงมากเหรอ? เขาประจาน
เออหูแตกหูแตก หูแก้วหูก็แตกมึงเก่งกับผู้หญิงมาก

จะทำอย่างนี้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำบอกจับโทรศัพท์

เอามาฟังผู้เสียหายแล้วมาฟังคนอื่นเล่าบ้าง

นางสาวหมีภูผู้เสียหายเล่าบอกว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุช่วงต้นปีครับ

คบหากันได้เดือนนึงก็ถูกทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
แต่ที่รุนแรงประมาณสี่ครั้งทำอะไรบ้างครับ
ตบตีกระทืบด้วย
แก้วหูข้างซ้ายของเธอเนี่ยแตกเลยนะ

ปัจจุบันก็หูยังหายไม่ดีเลย

เธอขอเลิกแล้วก็หนีไปอยู่หอพักที่ย่านเตาปูน
นะครับแต่ฝ่ายชายเนี่ยก็ตามไปพังห้อง
แล้วก็ตามไปล่วงละเมิดทางเพศ

ล่าสุดครับครั้งล่าสุดเนี่ยสิบเอ็ดมิถุนายนนายมณัฐบุกไปตบหน้าเธอ
ต่อหน้าคนที่อู่ซ่อมรถ
จนเธอหมดความอดทนแล้วก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือครับ
ขอความช่วยเหลือให้มาช่วยจับกลุ่มเขาไปที
เพราะเรามีการแจ้งความแล้วก็มีการออกหมายจับไปแล้ว
แต่ว่าก็ยังจับตัวเขาไม่ได้
เพราะว่าทุกครั้งที่เราแจ้งโทรแจ้งตำรวจให้ไปจับเขาอะ
เขาก็จะโทรกลับมาหาตำรวจอีกว่ามันเป็นเรื่องของผัวเมีย
ไม่ให้ตำรวจมายุ่งทั้งที่เรายืนยันไปแล้วว่า
เราไม่ได้ยินยอมให้เขาแบบมาอยู่ใกล้เราหรือทำร้ายเรา
แล้วก็รวมถึงการมีหมายจับมาแล้วด้วยค่ะ
คือเราล็อกบ้านแล้วแต่ว่าเขาแอบเข้างัดเข้าไปในบ้านนะคะ
เขาก็จะแบบมาล่วงละเมิดเราแม้เราไม่ยินยอม
เขาก็จะข่มขืนเราข่มขู่เราให้เราต้องยอม
เพราะถ้าเราไม่ยอมเขาก็จะตบตีทำร้ายเราอะค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านล่ะเคยเห็นไหมรู้เรื่องบ้างไหม
เพื่อนบ้านบอกโอ๊ยเคยเห็นฝ่ายชายทำร้ายฝ่ายหญิงประมาณสามครั้ง
แล้วก็ทราบว่ามีการตามไปทำร้ายแล้วข่มขู่ฝ่ายหญิงด้วย
ขณะที่กันจอมพลังคนพาไปช่วยเนี่ยนะครับก็ระบุบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นชาวกะเหลี่ยงมีหมายจับอยู่ที่สนตะปูหลายข้อหาเลย
วันนี้ก็ประสานนะครับมาที่สพออุทัยให้ตำรวจไปจับกลุ่มตัว
โดยผู้ก่อเหตุมักจะอ้างคุณผู้ชม

เพื่อทำร้ายร่างกายผู้หญิงคุณกันบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
มีหมายค้างจับอยู่ที่สอนอเตาปูนนะครับ
เพราะว่าไปก่อเหตุที่นู่นเนี่ยในหลายข้อหานะ
ถ้าอย่างคนก่อเหตุโทรไปบอกตำรวจได้

มันจะมีหมายจับไว้ทำสากกระเบืออะไรล่ะครับวันนี้
ท่านดูดิครับคำว่าผัวเมียเนี่ยถ้าเห็นไหมล่ะ
ถ้ามันเป็นผัวเมียจริงเนี่ยมันไม่ต่อยเตะไม่กระทืบเขาหรอกครับ
มันก็เป็นข้ออ้างของผู้ชายที่มันเป็นเท่านั้นแหละนะครับ
ที่จะทำร้ายผู้หญิงเขาต่อ
ผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องถูกดำเนินการถึงที่สุด

ผู้หญิงเขาไม่ได้เป็นธาตุไม่ได้เป็นเฉลยรักท่าน

วันนี้ทำอะไรก็ต้องรับผลของการกระทำทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้ก็ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำนะครับ
นายมณัฐนะครับเดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อไปครับ